มันเป็นเรื่องของความบังเอิญเป็นเรื่องของดวงเหมือนกัน

แล้วเวลาเลขมันออกมาแล้วเนี่ยนะ
คนก็มักที่จะเอาไปเชื่อมโยงกับเลขที่มันใกล้ตัวไง
ตอนที่ยังไม่ออกเนี่ยเดากันไปสิ

มันเหมือนเลขตัวนั้นมันเหมือนเลขตัวนี้ก็อย่างนี้

ว่าแล้วว่าแล้วรู้อย่างนี้ซื้อแบบนี้

เพราะฉะนั้นรู้งี้ไปดูดีกว่าว่าที่เขาบอกว่า
เลขรางวัลสลากินแบ่งรัฐบาลมันออกมาเนี่ย
มันมาตรงกับพวกเลขคะแนนของพักการเมืองต่าง

ใช่แต่คุณผู้ชมกรกตเขาก็ออกมาบอกแล้วนะว่าเนี่ย
ฝั่งขวาเนี่ยประกาศของกรกตคือเป็นตัวเลขที่เขาประกาศออกมาที่มันเชื่อถือได้
ส่วนฝั่งซ้ายชาวโซเชียลเขาออกมาทำเหมือนแบบว่าเชื่อมโยงกันอะ

มันเป็นตัวเลขที่แบบปลอมขึ้นมานะคะ
ซึ่งก็เป็นตัวเลขที่ผ่านการแก้ไขแล้วแหละ
ให้มันดูสอดคล้องกับเลขรางวัลสลากินแบ่งรัฐบาลเนี่ยเอาวงดูนะ

ใช่อย่างข้อมูลของคะแนนพักพลังประชารัฐลงท้ายหกเจ็ดใช่ไหม

มันเหมือนแบบเลขที่หนึ่งรางวัลที่หนึ่งของงวดเมื่อวานนี้
ของเพื่อไทยเนี่ยก็ไปตรงกับเลขหน้าสามตัวไปอีก
อนาคตใหม่วงไว้เก้าเจ็ดห้าไปตรงกับเลขท้ายสามตัวไปอีก

ไม่จริงไม่จริงคุณผู้ชมกรกตเขาก็ออกมายืนยันแล้ว
ฝั่งขวาเนี่ยนั่นเป็นตัวเลขที่จริง
อย่าไปหลงเชื่อในโลกโซเชียลจะพูดอะไรก็ได้
อะไรก็ได้จะเขย่งดูรูปนี้ก็ได้

ใช่ จอมันสูงไง
ต้องเขย่งยืดตัวดูค่ะ

ปลอมนะจ๊ะอย่าไปเชื่ออะไรกันมากมาย

เริ่มต้นงวดหน้าใหม่ไปพร้อมกันค่ะ
นี่คือสิ่งที่ฉันอยากบอกคุณผู้ชม